พูดถึงเรื่องศิลปงศิลปินนะคะนอกจากความสามารถอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เขาอยู่ในวงการได้นานคืออะไรเหล่า เอฟ ซี
เหล่าแฟนคลับนั่นเองค่ะที่สนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะอย่างลูกทุ่งสาวเสียงดีคนนี้ค่ะ
น้องบอกน้ำตาซึมทุกทีเลยนะ
ซึมไม่ใช่เพราะอะไรเพราะอะไรเขาตื้นตันใจ
ความสุขก็มีมากเลยเพราะว่าน้องเพิ่งจะจัดงานแฟนมิตติ้ง
รวมพลคนรักมีนตราครั้งแรกในชีวิตหมาดดูสิ
ร้องไปร้องเพลงไปด้วยร้องไห้ไปด้วย
คือบรรยากาศในงานเนี่ยน้องก็ร้องเพลงเล่นเกม
รวมไปถึงแจกลายเซ็นต์ให้แฟนคลับด้วยนะฮะ
เห็นภาพแล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุข
คือเข้าใจโมเมนต์ของแฟนคลับที่มีต่อศิลปินที่เขารักนะคุณ
เวลารักใครแล้วแบบทุ่มเทอยากสนับสนุนให้เขาแบบได้ดี
มีงานเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ
ส่วนทางด้านน้องมินตราเองก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐ
ว่าเขาซึ้งใจแฟนคลับมากเลยกับความรักที่เอฟซีมอบให้
คือมันเกินความฝันของผู้หญิงคนนึงมากนะฮะ
บางคนเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัดภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้
นั่งรถทัวร์ขึ้นรถไฟกันมาเพื่อมาหาเธอก็มีเหมือนกัน
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูนักร้องผู้หญิงตัวเล็กคนนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังน้องมีนตราคนสวยกันหน่อยจ้า
ไม่ได้นึกหรอกค่ะไม่ได้นึกจริงๆว่าตัวเองจะแบบ
ตัวเองจะมีงานแฟนมีตใช่แฟนมิทติ้งขนาดนี้
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดา
เป็นคนแบบว่าเป็นเด็กที่ร้องเพลงตั้งใจทำงานตั้งใจร้องเพลงทั่วไป
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูซาบซึ้งจริงๆ
ก็หนูก็ไม่คิดว่าจะมีหลายคน
คนกลุ่มนึงเล็งเห็นความตั้งใจของหนูอะไรอย่างนี้
เล็งเห็นความมุ่งมั่นของหนูอบอุ่นมากค่ะ
เป็นสิ่งที่เกินฝันเกินคาดไปมากว่า
จะมีคนรักเอ็นดูเรา
บางคนมาจากต่างจังหวัดเยอะแยะมากมาย
ภาคเหนือก็มีภาคใต้ก็มีภาคอีสานก็มีอะไรอย่างนี้ค่ะ
พากันนั่งเครื่องบินนั่งรถทัวร์นั่งรถไฟมา
หนูรู้สึกแบบหนูรู้สึกขอบคุณที่สุด

นี่ขนาดไม่ได้อยู่ในงานแฟนมีตนะ
นี่พูดถึงแฟนคลับทีไรน้ำตาเอ่อมาทุกทีเลย
เพราะว่าอะไรซึ้งใจจริงอย่างที่น้องบอกว่า

เดินทางกันมาจากทั่วสารทิศเลยอะมาให้
กำลังใจน้องไม่ซึ้งก็ไม่แปลกคุณผู้ชม

มีส่วนผลักดันศิลปินเยอะเลยเนาะ ใช่ค่ะ